คลิปคลิปหนึ่งถูกวิจารณ์หนักเลย
เป็นการจัดงานเลี้ยงของหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งนะคะ
คนก็วิจารณ์กันว่าเขาจัดงานเลี้ยงแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
แล้วก็เป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยนะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้
คนที่กำลังร้องเพลงอยู่เนี่ยนะคะเป็นคุณหมอค่ะ

ก็เลยมีการถ่ายภาพนี้แล้วก็ไปโพสต์ในโลกโซเชียล

เรียนรัฐมนตรีเรียนผู้ช่วยรัฐมนตรี

ว่าการจัดงานแบบนี้ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจังหวัดนึงเนี่ย

เป็นคุณหมอจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
และทีมข่าวของเราสืบจนรู้แล้วนะว่าเป็นใครนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไม่รอช้า
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลประสานไปเลยค่ะ
ในแพทย์วิศนุวิทยาบำรุงในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ
ยอมรับว่าผมเอง
ผมเป็นคนที่ร้องเพลงอยู่ในคลิปนี้ล่ะ
นี่เป็นงานเลี้ยงช่วงค่ำของกิจกรรมกีฬาสาธารณสุขสามัคคี
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ
เป็นการจัดงานในพื้นที่ปิดของเอกชน
ตามภาพเนี่ยคุณหมอบอกว่าผมได้รับเชิญขึ้นไปเป็นประธานเปิดงาน

แต่ไม่รู้ว่าผู้จัดงานเขาเตรียมโคโยตี้มาเต้นด้วย
พอร้องเพลงจบก็แจ้งทีมงานไปแล้วบอกว่าควรจะแต่งตัวให้มิดชิดกว่านี้นะ
คุณหมอยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำเรื่องที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขโทรศัพท์ไปสอบถาม
แล้วก็ตักเตือนแล้วว่าให้ระมัดระวังการจัดงานลักษณะแบบนี้
เพราะภาพที่ออกไปมันดูไม่ดีและไม่เหมาะสมค่ะ